คงต้องอาศัยธรรมะเข้าข่มจิตใจเรื่องของการเมืองกันซะหน่อย
วันนี้ต้องไปเวียนเทียนกันหลายรอบเลยนะข่มจิตใจ
ตอนนี้เพลงที่ดังที่สุดคือเพลงอะไร?

เพราะว่าคือมันกลายเป็นวาถะที่เขาตอบโต้กันเมื่อวานทั้งวันเลยครับ
หลังจากที่ทางด้านของผบทบเนี่ยบอกว่าให้นักการเมืองที่มีนโยบายไปตัดงบกลาโหม
ไปยกเลิกเกณฑหารเนี่ยต้องไปฟังเพลงนี้

พูดถึงใครล่ะแน่นอนทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐ
ออกมาตอบโต้ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมในโซเชียล
แต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูท่าทีของพลเอกอภิรัตน์อีกครั้งหนึ่ง

หนักแผ่นดิน เฮ้ยถามจริงเพลงอะไรนะ ขอขอบอกค่ะขอเรื่องนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองที่จะให้ตัดงบกองทัพและยกเลิกการเกณฑ์ทหารตรงนี้ค่ะ ผบคะขออีกทีเพลงเพลงอะไรนะ หนักแผ่นดิน ดิฉันชอบนักข่าวมาก อุ้ยถามจริงใครอะ เออ
เออทำทำให้เลยใคร นักข่าวตกใจเลยเฮ้ยเพลงนี้เลยเหรอ

นะครับคือก็กลายเป็นประเด็น
ตอบโต้กันเมื่อวานทั้งวันนะฮะ
คือจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยผู้สื่อข่าวสายทหารไปซักถาม
กรณีที่พักเพื่อไทยเสนอนโยบายตัดงบของกระทรวงกลาโหม
ร้อยละสิบอย่างที่ได้ยินกันไปแล้ว
ผู้บัญชาการทหารบกตอบมาว่าไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน
นักข่าวก็เฮ้ยใครอะอย่างนั้นนะฮะ
ประเด็นนี้นักข่าวไปถามต่อถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ได้คำตอบว่าพักใดจะเสนอนโยบายหันงบกระลาโหม
ควรไปฟังเพลงตามที่พบทบบอก
ส่วนการเกณฑ์ทหารเป็นหน้าที่ของชายไทยต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
พักการเมืองไม่ควรเอาไปพูดแต่สนุกปากนะครับ

การหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปาก
พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องนึกถึงประเทศชาติและความเป็นจริง
วันหน้าท่านก็รับผิดชอบนะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดในเรื่องของการช่วยเหลือ
บรรเทาภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมเรื่องต่าง
ก็จะเห็นว่าทหารเท่านั้นที่จะออกไปทำงานได้
ปกรณ์ทางทหาร หลายอย่างนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ไม่ว่าจะฮอยานพานะต่าง
ก็มาใช้หมดไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ
หลายคนก็เลย ถามว่ารถถังเรือดำน้ำนี้เพื่อประชาชนด้วยไหม
มีคนก็พูดกันมาในอินเตอร์เน็ตเขาก็โจมตีกันเหมือนกันไง
ตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตเริ่มมีการแบบเขียนแบบสรุปแล้วว่าทำอะไรบ้าง
แต่คือมันก็ต้องแจก มันต้องแจกแจงแหละค่ะถามว่าไม่มีเลยมันได้หรือเปล่า
มันไม่ได้หรอกถูกไหมคะมันก็เป็นความมั่นคงเป็นรั้วของประเทศ
แต่ว่าอย่างที่บอกก็ต้องแจกแจงดูให้ชัดเจนว่ามันมีตรงไหนอย่างไรแบบไหนบ้าง
แล้วมันคุ้มไหมได้ใช้ไหมแบบนี้นะฮะแน่นอนครับ
เรื่องนี้ทำให้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ซึ่งอยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงที่อุบลราชธานีออกมาสวนกลับทันที
บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงวิธีคิดของผู้บัญชาการทหารบก
ที่ถือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของประเทศที่มีท่าทีอ่อนน้อม
อย่างยิ่งกับคนที่เสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหาร
ทั้งที่โดยสถานะผู้บัญชาการทหารบกต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
พร้อมขอยืนยันคำพูดเดิมที่ได้มีการเสนอขอปรับลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมให้เหมาะสม
กับสถานการณ์ของประเทศในปัจจุบันครับ
ทางผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ควรจะฟังด้วยเหตุผล

เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปตัดงบ

ว่าเราจะชวนกระทรวงกลาโหม
มาช่วยกันสร้างโอกาส
ให้กับประชาชนคนตัวเล็ก

ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
เราคงไม่ไปขัดแย้งกับใคร

เรามีหน้าที่นำเสนอ

กับทหารอาชีพทุกคน

คือท่านก็ให้สัมภาษณ์เหมือนที่ท่านเขียนไว้ใน

ท่านก็อดจะตอบโต้ไม่ได้นะครับ
ขณะที่ทางด้านของนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันก็บอกว่า
ท่าทีของพบทบเนี่ยทำให้เสียบรรยากาศเลือกตั้งเหมือนทหารเนี่ยแต่ต้องไม่ได้เลย
พร้อมยืนยันปฏิรูปกองทัพและตัดงบทหารอย่างสมเหตุสมผลนะครับ
หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกและพลเอกประวิทย์แสดงท่าทีดังกล่าว
ก็มีบรรยายงานตามมาทันทีว่ามีคำสั่งให้กรมกิจการพลเรือนทหารบก
นำเพลงแนวแบบปลุกใจทหารเช่นเพลงมาสกองทัพบกเพลงหนักแผ่นดิน
เพลงความฝันอันสูงสุดเนี่ยไปเปิดในสถานีวิทยุของกองทัพบก
ที่มีมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก สถานีทั่วประเทศแล้วให้เปิดทุกๆวัน
แต่เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปไม่นานทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกได้แจ้ง
ให้ผู้จัดรายการของสถานีวิทยุในเครือกองทัพบกให้งดเปิดเพลงนี้ทั้งหมด
เพราะเกรงว่าจะเป็นการทำให้สังคมนั้นนำไปตีความในทางที่ผิด
โดยให้เปิดเพลงผ่านเสียงตามสายในหน่วยของราชการแทนของทหารแทนเท่านั้น
เพลงที่บอกไปเนี่ยนะก็ไปเปิดในกรมแล้วกันแบบนี้นะครับ
หลังจากที่มีการเชิญชวนประชาชนไปบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรค
เช่นเรื่องของการทำป้ายหาเสียงทำการ์ดแนะนำตัวรถประชาสัมพันธ์
ค่าบี้เลี้ยงในการให้กับผู้ช่วยหาเสียงให้กับพัก
ล่าสุดนะครับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพักที่เคยมาดีเบตกับเราแล้ว
แม้ยอดเงินบริจาคนั้นจะห่างไกลจากพักอื่น
ที่เขามีการประมาณการเอาไว้เขาบอกว่าตอนแรกเขาประมาณการไว้สี่สิบห้าล้านตอนนี้เขาได้มา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้วยวิญญาณของการเมืองที่นำมาฝากกัน